ต้นตะเคียนทองเป็นเรือ

ที่เขาขุดพบขึ้นมาอายุเนี่ยนะ

ใหญ่ยาวมาก แล้วดูเก่าแก่ด้วย

เคลื่อนย้ายซากต้นตะเคียนทอง

เพื่อนำไปไว้ที่วัดดอนตะเคียนนะครับ

ฝังอยู่ในดินเนี่ย
ในที่อยู่อาศัยของนายสมยศ
ศรีวิเศษที่บ้านเลขที่เก้า

ตำบลบางสนอำเภอประทิวจังหวัด

มันมีลักษณะเหมือนถูกขุด

คล้ายกับเรือยาวแต่ว่ายังไม่สำเร็จ

แต่มันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ถูกต้อง
ท่อนแรกวัดความยาวได้

กว้างหกสิบเอ็ดเซนติเมตร
ส่วนอีกท่อนยาวน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง

กว้างสักหกสิบเซนติเมตรครับ

ยกเรือขึ้นรถยนต์นะครับ
เพื่อเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ที่วัดดอนตะเคียนนั้น

จุดทูบเทียนกราบไหว้ขอพรตามความเชื่อ

รถมาขน รถที่เขามาช่วยขน

ว่าเห็นเป็นเลขนู้นเลขนี้

ถูไปถูมาบอกว่าเจอเลข
เห็นเป็นเลขไทยอัคระไทยบ้างล่ะ
เป็นเลขแบบว่าอาราบิกบ้างล่ะ

นี่แหละเขาก็เชื่อกันเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แต่ที่เราให้คุณผู้ชมเห็นที่เราวงกลมเอาไว้

แต่บางคนดูไม่ทันใช่ไหมเล่า
ต้นตะเคียนทองโบราณนี้นะครับเป็นรถกระบะใช่ไหม

บางคนอาจจะไปหา ต้นตะเคียน ดูที่เขาเนี่ยค่ะ
ถ้าไม่บอกเดี๋ยวคุณผู้ชมจะโทรมานะ
เคยมีมาแล้วโทรมาที่ออฟฟิศไทยรัฐเลยบอกขอ

คือบ่อใบไม้บ่อใบไม้สองหนึ่งหนึ่งแปดชุมพร

แล้วก็ทางคณะกรรมการวัดดอนตะเคียนนะครับ

นายเสรีกมลเนธก็เล่าว่า
สำหรับซากต้นตะเคียนทั้งสองท่อนเนี่ยนะครับ

ลักษณะก็คือยังเป็นเรือที่ยังขุดเจาะไม่สำเร็จเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ
ซึ่งทางกำนันตำบลบางสนก็ได้จัดหารถบรรทุกมาเพื่อเคลื่อนย้ายไป
แล้วก็มีหมอทำขวัญมาจัดการทำพิธีให้อีกด้วย
แล้วตอนนี้เรือดังกล่าวที่เล่าไปให้ฟังเนี่ยนะครับ
ก็ถูกย้ายไปที่วัดดอนตะเคียนเป็นที่เรียบร้อย

ไปติดตามรับชมกันต่อได้
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะก็วันที่เก้าตุลาคมแล้ว

สัปดาห์หน้าก็จะฮอตฮิตกว่านี้นะครับ